คุณผู้ชมคะตอนที่กำลังจะเคาน์ดาวน์นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่
มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สะพานนฤทธ
คือคนเนี่ยจะกระโดดสะพานแล้วก็กระโดดลงไปจริงค่ะ
หวังจะฆ่าตัวตายลงไปในแม่น้ำตาปี
ทีนี้มีผู้ชายเสื้อสีชมพูไปช่วยขึ้นมาได้

เขาบอกไม่กลัวเขาบอกว่าอยากให้ชีวิตของผู้หญิงคนนั้นรอดให้ได้ นี่ไงคือ

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ทีมข่าวเนี่ยมีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ชายเสื้อชมพูคนนั้นด้วย กรณีนี้เลยคุณผู้ชมในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้เป็นวิดีโอช่วยคนตกน้ำแล้วก็ระบุข้อความนะคะ ว่าน้องเขากระโดดน้ำที่สะพานนฤทธิ์ตอนเขาดาวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเมืองดีเนี่ยช่วยเหลือไว้ทัน พี่เสื้อสีชมพูกระโดดน้ำลงไปช่วย ในคลิปเนี่ยนะคะ คือมันจะมีเราจะได้เห็นว่าเรือเนี้ยบรรทุกผู้หญิงคนที่กระโดดน้ำลงไป แล้วก็มีตำรวจมีพลเมืองดี ครับ
นั่งอยู่บนเรือด้วย เพื่อรับตัวผู้หญิงคนนี้มา พอมาถึงเนี่ยคนที่อยู่บนฝั่งก็พยายามที่จะช่วยเหลือ มีคนเข้าไปกอดผู้หญิงคนนี้ที่กระโดดน้ำลงไปอะค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าผู้ชายเสื้อสีชมพูที่ลงไปช่วยเนี่ยเดินกลับไปเลย ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยดูสิมาช่วยคนอื่นเขาแครับ ล้วก็ยกย่องในความกล้า
ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ผู้ชายเสื้อสีชมพูที่ตัดสินใจลงไปกระโดดช่วยเนี่ยนะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าที่แม่น้ำตาปีเนี่ยก็เป็นแม่น้ำที่น้ำเชี่ยวเหลือเกินผู้สื่อข่าวตามหาค่ะคนในโลกโซเชียลก็ให้เบาะแสนี่เราไปเจอคนนี้เลย
ค่ะ ซึ่งอันนี้เขาเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายโสพล สัญญากร
อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะบอกว่าเมื่อคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ตัวคุณโสพลเขาก็ไปเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สะพานนฤทธิ์
จะเข้าสู่ปีใหม่ใช่ก็นั่งที่ขอบรั้วริมน้ำแล้วแฟนเขาเนี่ยก็กำลังจะถ่ายรูปให้
แต่จังหวะนั้นหันไปเห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะนั่งอยู่บนโป๊ะท่าเทียบเรือ
แล้วลักษณะเนี่ยคือผู้หญิงเธอห้อยขาลงไปในน้ำตอนนั้นก็คิดว่าเออก็คงไปถ่ายรูป
เหมือนกับที่หลายคนก็จะถ่ายรูปไงเพราะว่าคนก็อยู่กันเยอะ
แต่ทีนี้กำลังจะนับถอยหลังอยู่แล้วคุณผู้ชม
คนก็ขึ้นมาบริเวณที่จัดงานสักพักนึงเนี่ยคุณโสพลหันไปอีกครั้งหนึ่งนะ
แล้วพอหันไปรอบนี้เห็นผู้หญิงกำลังจะจมน้ำแล้ว

ทีนี้คุณโสพลก็เลยรีบถอดกางเกงแล้วก็กระโดดลงไปช่วยผู้หญิงคนนี้จนปลอดภัยเลย
ได้ฟังแบบนี้เราอยากฟังจากปากพลเมืองดีคนนี้

แฟนผมถ่ายรูปหันไปที่น้ำ แล้วแฟนผมก็ พูดขึ้นมาว่าน้องเขาจมน้ำน้องเขาจมน้ำ
แล้วก็ผมก็กระโดดลงไปช่วยครับ สภาพน้องก็ คือว่าถ้าว่าห้าสิบห้าสิบแล้วครับ
เพราะว่าน้องเขาจะจมน้ำไม่จมน้ำอยู่แล้วครับ

แสน้ำไหลเชี่ยวครับเพราะว่าน้ำมันลงครับ
ความคิดตอนนั้นไม่ไม่นึกถึงอะไรเลยครับ
นึกถึงว่าน้องเขาจะจมน้ำแล้วเราต้องลงไปช่วยครับ
เพราะว่าเราว่ายน้ำเป็นครับเราจะนิ่งเฉยก็ไม่ได้ครับ
แล้วคุณโสพลก็บอกด้วยนะ บอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่ช่วยผู้หญิงขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างปลอดภัยเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาจุดพลุข้ามปีพอดีเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าปีใหม่ปีนี้จะไม่ได้เข้าดาวน์แบบที่ตั้งใจไว้กับแฟน
แต่คุณโสพลเขาบอกว่าอันนี้ผมดีใจมากเลยนะ
อย่างน้อยเริ่มต้นศักราชใหม่มาผมได้ช่วยชีวิตอีกหนึ่งชีวิต
ให้รอดปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้มาได้ชื่นชมนะคะ